ชบุรีนี่ก็แค้นเหมือนกันนะคะแม้เรื่องจะผ่านไปแล้วน่าจะจบไปแล้ว
เรื่องจบแต่คนไม่จบนะคะกรณีที่พ่อค้าขายของชำอะ
ถูกกระหน่ำยิงรัวเข้าร่างไปสิบสองนัดนี่คือกระดูกแขนกระดูกขาฝั่งขวานี่แตก
ปากฉีกฟันหักปอดถูกยิงคือสาหัสนะคะ
คนเจ็บในชื่อนายนัทหรือว่านัตตะวันอายุยี่สิบหกปีค่ะโดนปืนขนาดเก้ามอมอยิงทั่วร่างกายเลยนะคะ
แล้วมีวงจรปิดบันทึกเสียงปืนนาทีเกิดเหตุไว้ได้ด้วย
นี่ค่ะเป็นภาพกล้องวงจรปิดนะคะนี่เสียงปืน
คือวัวยังร้องอะมันตกใจอะนะคะ
ปากท่อค่ะในที่เกิดเหตุตำรวจลงพื้นที่ไปดูเนี่ย
เจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมเป็นสิบปลอกเลยนะคะ

ก็เล่าบอกว่าเธออยู่กินกับสามีก็คืออยู่กินกับในนัทมาเนี่ยสิบปีแล้วนะ

แอบไปคุยกับเมียของแอล
เมียคนก่อเหตุอะนี่เมื่อ

ไม่ใช่เมียนะเมียคนนี้นะคะเออเธอบอกสี่ปีก่อนจับได้ว่านัทอะแอบไปคุยกับ
เมียของแอลรู้จักกันยังไงรู้ไหม เล่นเกมออนไลน์แล้วรู้จักกัน ยังไงฮะ
พอแอลรู้ก็เลยบอกให้เลิกแต่เมียแอลแหละยังทักมาหานัทไม่หยุดเลย
ก็เลยนัดแอลกับเมียมาเคลียร์ให้จบๆกันไปต่อหน้าพอคุยเคลียร์กันจบปุ๊บ ก็จบนะ แอลก็เลิกกับเมียไปเลย และเหตุการณ์นั้น
สองปีแล้วอยู่แอลก็บุกมาทำร้ายร่างกายสามีเธอเอาปืนมายิง
จะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ก็นึกว่าจะจบตั้งแต่สองปีก่อนแล้ว นี่มาอีก สิบเอ็ดโมงวันที่หกตุลาคม
นัดสามีเธอเนี่ยขี่รถกลับเข้ามาที่บ้าน
มีมอเตอร์ไซค์ขี่ตามมาแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด

ตั้งใจจะเอาชีวิตสามีเธอแน่ ถึงห้าปีนะหนูจำได้ แล้วก็ แต่ทีนี้หนูไม่เข้าใจ
ทำไมสี่ปีอะเพิ่งจะมายิงตอนนี้ ทำไมไม่จัดการตั้งแต่ตอนนั้นถ้าเกิดว่าตี
อนนั้นน่ะ ก็คือตอนแรกอะหนูไม่เคยเข้าข้าง
หนูเลยนะแอลมาตีหน้าบ้านนะมายิงไม่เคยเข้าข้างผัวนะ ไม่เคยเข้าข้างหนูบอกว่ามันสมควรจะโดนเพราะไปยุ่งกับเมียเขามันเลวมันเลวจริงๆแต่เนี่ยมันผ่านไปสี่ปีอะแล้วหนูมีลูกเล็กอะ เออแล้วภาระเราอะมันจะเยอะไงพี่เข้าใจไหม

หนูบอกเลยมันเป็นคนดีมันจริง

ถ้าเกิดว่าเองมอบตัวแล้ว
ก็ขอให้เองรับรู้ให้กูก็เนี่ยรับกรรมของกูด้วยเนี่ย
ที่ว่าเอาเรื่องแบบนี้ไปเล่าให้มึงฟัง

เนี่ยกูก็ต้องเลี้ยงผัวพิการเหมือนกัน

เธอพูดบอกเออนี่คือด่าผัวตัวเองว่า

ผิดจริงแต่ว่าแล้วยังไงเนี่ยมีลูกเล็กแล้วมันจะดูแลกันยังไง
ไล่ดูภาพกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะวันเกิดเหตุค่ะสิบเอ็ดโมงครึ่ง
จะเห็นแอลคนก่อเหตุนี่ขี่รถผ่านหน้าบ้านไปเห็นเมื่อกี้ไหมคะ
ฮอนด้าสกูปปี้สีแดงผ่านไปเพื่อจะไปบ้านของในนัท
สิบเอ็ดโมงสามสิบสามนาทีค่ะวงจรปิดอีกตัวนึงก็จับภาพในแอล
ขี่รถเข้าไปในซอยบ้านของนายนัทเลี้ยวเข้าไปแล้วนั่น สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์สองคันขี่ไล่กันมาในซอยก่อนจะเลี้ยวเข้าบ้าน
คันหน้าเนี่ยเป็นรถในนัดคนเจ็บส่วนคันหลังที่ไล่ตามมานั่นน่ะ
รถของแอลคนก่อเหตุนี่เห็นไหมขี่ไล่กันมาแบบนี้
แล้วภาพก็หยุดบันทึกไปเพราะเห็นบอกว่าเสียงปืนมันทำให้กล้องสะเทือนนะคะ
แล้วก็บันทึกภาพตอบไม่ได้ แต่อีกมุมนึง
จะได้ยินเสียงปืนดังชัดมากสามนัดแล้วก็เสียงวัวร้องก็คือภาพที่คุณผู้ชมได้ยินไปตอนต้นเลยนะคะ
มุมนั้นไม่เห็นภาพหรอกแต่เสียงเนี่ยชัดมากเลย
พอสิ้นเสียงปืนเสร็จปุ๊บญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านเนี่ย
เขาก็อุ้ยร้องกรี๊ดกันด้วยความตกใจนี่เห็นไหมตะโกนกันใหญ่เลย
วิ่งออกมาให้ความช่วยเหลือเอาคนเจ็บขึ้นกระบะนี่ค่ะ
วิ่งมาดูกันใหญ่แล้วก็รีบถอยรถเข้ามาเลยแล้วก็พยายามพาร่างคนเจ็บขึ้นท้ายกระบะ
เพื่อจะไปส่งโรงพยาบาลนะคะส่วนแอลก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบออกจากซอยไป
นี่ นี่ตอนออกค่ะ ก็ไม่ได้ขี่เร็วมากด้วยนะ
ไม่รู้จริงว่าแอลขี่รถตามมา
พอมาถึงบ้านเนี่ยได้ยินเสียงคนเรียก

กระสุนเข้าหน้าเข้าปากเข้าตัวไปหมดเลย นัดรู้เปล่าว่าเขาขี่รถตามมา ไม่รู้มันขี่รถมาจอดปุ๊บ นัดรู้เปล่าว่าเขาขี่รถตามมา ไม่รู้
เราขี่รถเข้ามาจอดปุ๊บมันก็ขี่ตามเข้ามา เราก็เรียกว่าดับไอ้ดับเนี่ย อ่า
ลองก็ปืนโต้ยิงดู
นัดยิงหัวด้วย นัดออกมากันได้ อ๋อจะยิงหัว เรื่องนั้นเลย อืมแล้วโดน ตรงไหนเอามือป้องไว้

ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนไหมแต่ที่แน่เราก็ส่งนักข่าวไปบ้านของแอลด้วยนะคะ
ไม่เจอแอลหรอกแต่ว่าเจอแม่ของแอลค่ะ
แม่บอกปกติแล้วแอลไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้
แต่วันก่อเหตุแอลกลับมาที่บ้าน มาเอาปืนพ่อไป
แม่บอกว่ามันคงจะแค้น ที่นัทเนี่ยมายุ่งกับเมียจนมันต้องเลิกกับเมียไป
ตอนนี้แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าลูกแม่อยู่ไหนเพราะแม่ก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
นี่ก็กลัวอยู่ว่าลูกจะคิดสั้นหนีความผิด

แม่แล้วน้องเขาไปไปมีปัญหาอะไรกับทาง ตะวัน
ใช่เมื่อเรื่อง เมื่อสี่ปีที่แล้วป่ะ แต่มัน
แต่มันมันมันมันผ่านมาสี่ปีแล้วเขา
เคยมาบ่นอะไรให้ฟังว่ายังยังอันนี้อยู่เนี่ยแม่
แล้วตอนนี้คุณแม่คิดอยากให้เขามอบตัวไหม

เมืองต้นตำรวจสภปากท่ออยู่ระหว่างติดตามตัวในแอลมาดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็พรบออาวุธปืนค่ะ